เนี่ยคืออะไรผู้สูงอายุ โรคประจำตัวเบาหวานความดันเรื่องของโรคปอดต่างๆแล้วก็หญิงตั้งครรภ์ ต้องระวังตัวเองถ้าติดโควิดมามันมีภาวะเสี่ยงมากกว่าคนอื่นอย่างหญิงตั้งครรภ์มันมีภาวะเสี่ยงทำให้โรคนี้อาจจะรุนแรงมากขึ้นหรือคุณอาจจะคลอดก่อนกำหนดก็ได้ อย่างล่าสุดผู้หญิงคนหนึ่งที่เชียงใหม่เธอเนี่ยตั้งครรภ์ค่ะ ใช่ อ่าฮะอยู่สักประมาณแปดสัปดาห์คือสองเดือนเธอติดโควิดสุดท้ายเธอแท้งลูกนะคุณผู้ชม นะฮะเป็นข้อมูลจากโรง ครับ
พยาบาลนครพิงค์ฮะใน เฟซบุ๊ก ของโรงพยาบาลนครพิงค์มีการโพสต์เรื่องราวการผ่าตัดฉุกเฉินในเคสนี้หลังจากที่มีการประสานจากโรงพยาบาลสนามศูนย์ประชุมนานาชาติส่งผู้ป่วยซึ่งเป็นหญิงตั้งครรภ์ติดโควิด สิบเก้า ตั้งครรภ์แปดสัปดาห์หรือสองเดือนเธอมีอาการปวดท้องและเลือดออกจากช่องคลอดสูตินรีแพทย์ประเมินว่าน่าจะเกิดจากภาวะแท้ง
ไม่สมบูรณ์นะฮะสองเดือนนะปุ้ยถ้าเกิดว่าเป็น อายุครรภ์เนี่ยเป็นเป็นเป็นยังเป็นก้อนเนื้ออยู่ใช่ไหมเป็น อืมจะบอกว่าอายุครรภ์ที่เสี่ยงที่สุดเนี่ยนะคะเท่าที่เคยมีประสบการณ์คุณหมอบอกว่าก็จะอยู่ในช่วงเวลาคือตั้งแต่เริ่มปฏิสนธิจนถึง สี่เดือน อ่าอ่า

แท้งไม่สมบูรณ์อันตรายนะตกเลือดเนี่ยคือตัวคุณแม่เนี่ยเสียชีวิตได้นะคะ

ทำการต้องเข้าห้องผ่าตัดทันทีเพื่ออะไร

เดี๋ยวมันเกิดภาวะแทรกซ้อนมีความเสี่ยงมากขึ้น
ซึ่งสามารถทำการขูดมดลูกผ่านพ้นไปได้ด้วยดี
คุณแม่คนนี้ก็ไม่ได้เกิดภาวะเสี่ยงแทรกซ้อนอะไร
จากนั้นก็นำผู้ป่วยรักษาต่อในห้องความดันลบ
จนอาการปลอดภัยแล้วก็ส่งกลับไปพักฟื้นที่โรงพยาบาลสนามได้
นับตั้งแต่มีการแพร่ระบาดของโรคโควิดสิบเก้ามาคุณผู้ชมครับ
ทางโรงพยาบาลนครพิงที่เชียงใหม่เองก็มีการปรับปรุงห้องผ่าตัด
ให้เป็นห้องผ่าตัดความดันลบ
ลดการกระจายของเชื้อของเรื่องของละอองน้ำต่างนะฮะ
แล้วก็เพื่อให้การผ่าตัดฉุกเฉินผ่านพ้นไปได้
แล้วก็ไม่มีการแพร่เชื้อ
แล้วก็มีการซ้อมแผนการผ่าตัดผู้ป่วยโควิดฉุกเฉินต่างสามครั้งแล้ว
พอถึงเวลาก็สามารถผ่านไปได้ในทุกเคส
แล้วก็สามารถที่จะดำเนินการได้อย่างปลอดภัยนะครับ